เอาล่ะเรามาเติมความรู้ทำความเข้าใจ
เกี่ยวกับการเลือกตั้งครั้งนี้กันหน่อยนะคะ
การได้มาซึ่งสอสอการเลือกมาเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง
ก็คือจะเป็นการคัดเลือกผู้สมัครรับเลือกตั้ง
แต่ว่าระยะเวลาอย่างที่เราเห็นกันมาค่ะ
มันค่อนข้างกระชั้นชิดกว่าจะประกาศกว่าจะอะไร
เวลามันไม่พอทางคอสชเองก็เลย ออกคำสั่งผ่อนปลนให้
บอกว่าให้ใช้รูปแบบคณะกรรมการสัญหาผู้สมัครแทนก็แล้วกัน
แล้วไอ้กระบวนการนี้มันทำอย่างไรมันคืออะไร
ติดตามพร้อมกันในไทยรัฐคู่มือเลือกตั้งค่ะ กฎหมายพรรคการเมืองกำหนดการส่งสมัครรับเลือกตั้งสส.
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไว้อย่างเข้มข้น
โดยให้ทุกพักต้องทำ Primary Vote
แต่ด้วยระยะเวลาที่ค่อนข้างกระชั้นชิด
ทำให้พักการเมืองเก่าและเกิดขึ้นใหม่ต่างเตรียมการไม่ทัน
คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
จึงได้ออกคำสั่งฉบับที่ สิบสามทับสองพันห้าร้อย
ผ่อนปลนไม่ต้องนำระบบ Primary Vote
มาบังคับใช้ในการสัญหาผู้สมัครรับเลือกตั้งครั้งแรก
แล้วให้ใช้รูปแบบคณะกรรมการสัญหาผู้สมัครแทน
คณะกรรมการสัญหาผู้สมัครมีทั้งหมด สิบเอ็ด คน
มาจากกรรมการบริหารพักสี่คน
และมาจากตัวแทนสมาชิกที่พักเลือกเจ็ดคน

และเสนอคณะกรรมการบริหารพรรคการเมือง
ความเห็นชอบผู้สมัครรับเลือกตั้ง

ขอเพียงรับฟังความเห็นจากสาขาพรรค

ให้คณะกรรมการสัญหาของแต่ละพัก

เพียงแต่ให้คำนึงถึงผู้สมัครรับเลือกตั้ง

และความเท่าเทียมกันระหว่างชายและหญิง
เมื่อคณะกรรมการบริหารพักการเมือง
เห็นชอบบุคคลที่คณะกรรมการสัญหาเสนอ
ก็ให้หัวหน้าพักการเมืองออกหนังสือรับรอง
ส่งผู้ได้รับการสัญหาเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้ง
และการส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อ
ก็ให้พักจัดทำบัญชีรายชื่อด้วยเช่นกัน
คลายกฎนี้ทำให้ความกดดันในแต่ละพักผ่อนคลายลง

ต้องให้สาขาพักและตัวแทนพักเป็นคนเลือก
แต่ของใหม่เปลี่ยนมาเป็นแค่ไปรับฟังสาขา

และคสช.ยังคำนึงด้วยว่า

มีอุปสรรคในการจัดสรรคนลงสมัครไม่ทัน
จึงได้ออกคำสั่งที่ สิบหกทับสองพันห้า

แต่ละพักสามารถดำเนินการสัญหาผู้สมัครรับเลือกตั้ง
ได้จนถึงวันสมัครรับเลือกตั้งเลย